ติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหวันนี้ภาคอีสานมี
เวนต์ใหญ่ถึงสองจังหวัดด้วยกันก็คือที่กาลสินแล้วก็อุดรธานีนะคะ
เป็นการเปิดปลาใสใหญ่ครั้งแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่ทุ่งศรีเมืองของพรรคเพื่อไทย สโลแกนก็คือ อีสานยามใด
เพื่อไทยท่อนั่นหมายถึงถ้าหากพูดถึงภาคอีสาน
ก็ต้องพักเพื่อไทยเท่านั้นนะคะซึ่งอุดรธานีเองเขาบอกว่า
เปรียบเสมือนเมืองหลวงของพักเพื่อไทยในภาคอีสานเลยก็ว่าได้
เพราะว่าการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยกวาดเก้าอี้สสจังหวัดนี้มาได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เรียกว่าคึกคักกันตั้งแต่สนามบินอุดรธานีกันเลยนะคะ
เมื่อคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทยที่กำลังตั้งท้องทายาทคนที่สอง หกเดือนเนี่ย
พร้อมกับคณะผู้บริหารพักเดินทางมาถึงสนามบินค่ะ
บรรดากองเชียร์นี่ตรงเข้าไปผูกผ้าขาวม้ามอบดอกกุหลาบแล้วก็ตะโกนเชียร์กันลั่นสนามบินเลยนะคะ
จากนั้นทั้งหมดก็เดินทางโดยรถยนต์ไปที่ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยสาขาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
มีนายอนันต์ศรีพันธ์พร้อมด้วยสสอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงให้การต้อนรับ
พาคุณอุ้งอิ๊งไปชิมส้มตำทั้งตำไทยตำลาวที่สมาชิกพักได้จัดเตรียมเอาไว้ที่เต็นท์ในศูนย์บริเวณศูนย์ประสานงานของพรรคนะคะ
ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าตำลาวอร่อยมากเลยนะแต่เผ็ด
ถ้าถามก็น่าจะต้องไปทางตำไทยแหละเผ็ดกำลังพอดีทานได้นะคะ
โดยก่อนที่คณะทั้งหมดจะเดินทางไปพบปะชาวเกษตรกรสวนยางพารากลางสวนยางพารา

ที่ตะมนต์โคกกลางนะคะก็มีการล้อมวงปลาใสย่อยกันค่ะ
ซึ่งคุณแพทองทานก็บอกว่าขออาสาตัวเป็นเซลแมนให้กับเกษตรกรเลย
เพราะรัฐบาลยุคเพื่อไทยเคยมีราคายางพาราจากราคา ยี่สิบ บาทไปถึง หนึ่งร้อย บาทให้เห็นมาแล้ว
ก็จะพยายามนำเทคโนโลยีมาช่วยทำการเกษตรและจะเปิดตลาดให้กว้างขึ้นนะคะ
พอตกเย็นค่ะพักเพื่อไทยมีการเปิดเวทีปราศัยใหญ่กลางสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
ท่ามกลางประชาชนที่สวมเสื้อสีแดงมาร่วมฟัง จนเก้าอี้ที่จัดไว้ด้านหน้านี่เต็มหมดนะคะ
ที่เหลือก็ต้องไปยืนอยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังยาวไปจนถึงถนนประตูไทยจีน
หรือเอาง่ายก็ครึ่งหนึ่งของสนามทุ่งศรีเมืองเลยนะคะ
ก็มีบรรดาขุนพลฝีปากกล้าของพักสลับกันขึ้นเวทีปราศัย
ประโยคเดียวว่าแลนด์สไลด์เพื่อไทยเท่านั้นค่ะ
ปิดท้ายที่คุณอุ้งอิงนะคะขึ้นปราศัยทักทายประชาชนเป็นภาษาอีสาน
บอกว่ามาวันนี้พักเพื่อไทยขออาสา
เลือกเราทั้งคนทั้งพักไปแก้ปัญหา
เพราะเราหาเงินเป็นสร้างรายได้ให้พี่น้องได้
จะให้เกษตรกรหาเลี้ยงชีพได้ทั้งปี
มีกินมีใช้มีเงินต่อเงิน
แล้วก็บอกด้วยว่าที่มาหาพี่น้องในวันนี้เนี่ย
ขอให้กลับไปบอกเพื่อนบ้านญาติสนิทมิตรสหาย
ที่ไม่ได้มาว่าพักเพื่อไทยมาแล้ว
มาให้ทุกคนมีความหวังมีความฝันและมีโอกาส
ความฝันของท่านในวันนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล

และฝากบอกด้วยว่าเอาลุงกลับบ้านไป

ที่เราต้องสั่งสอนคนไม่รู้จัก
พอว่าคุณต้องพอเสีย
ทีแปดปีมันมากเกินไป
สำหรับความทุกข์ยากของประชาชนในบ้านเมืองนี้ นี้
กาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคแลนด์ส
เกินครึ่งปักธงเป็นรัฐบาลประชา
มีคนเขาถามว่ามาอุดรไปแล้ว

แล้วทำไมเพื่อไทยจะไม่มาอุดรอีกล่ะคะ
ก็อุดรเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงจริงไหมคะ
ฝากบอกนะคะว่าคนที่ไม่มาว่า
เอาลุงกลับบ้านไปเพื่อไทยมาแล้ว เอาลุงกลับไปเลี้ยงหลาน ลุงโทนี่ก็น่าจะกลับมาเลี้ยงหลานบ้างเหตุการณ์ในปัจจุบันพี่น้องเป็นหนี้สินกันเยอะใกล้
เลือกตั้งแล้ว เมื่อมีคนเอาสตางค์มาให้ รับไว้นะคะพี่น้องรับไว้ค่ะ
เรามีหนี้มีสินมานาน รับเงินมา กาเพื่อไทย นี่ค่ะ เมืองหลวงของเพื่อไทย แลนด์สไลด์เท่านั้นเขาว่าแบบนี้ ครับ นี่คือที่อุดรธานี
ใช่ไหมครับ คุณอุ๊งอิ๊งจากเพื่อไทยไปใช่ไหมฮะอีกหนึ่งจุดที่อีสานเหมือนกันครับคึกคักไม่แพ้กันคือที่กาฬสินธุ์ครับ คุณหญิงหน่อยฮะอุดรค่ะ อืม
ผู้หญิงด้านหลังคุณมิ้นนั่นแหละครับ ไปที่กาฬสินธุ์ครับ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็ไปขอให้คนอีสานเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากลูกอี
สานแท้จริงสักทีครับ เป็นอีกหนึ่งเวทีปราศรัยใหญ่ของภาค
สานวันนี้นะครับคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัฐเกยุ

งานพรรคไทยสร้างไทยนะครับของนางวันเพ็ญเศรษฐ

รองเลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทย

คือรุมกอดรุมผูกผ้าขาวม้าครับเนี่ย

ก่อนที่จะขึ้นเวทีไปปักทงสัญลักษณ์ของพรรคไทยสร้างไทยในกาลสินเขตสอง

นี่คือบรรยากาศตอนที่จับไม้จับมือชูความมั่นใจกันนะครับ
คุณหญิงหน่อยเนี่ยนำทีมปราศัยย้ำนโยบายบำนาญประชาชนครับ
บอกว่าในฐานะลูกอีสานขอทำให้ชาวอีสานหายจนภายในสามปีครับ
ด้วยนโยบายอีสานมั่งคั่งอย่างแรกต้องลดหนี้
ลดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนเช่นค่าปุ๋ยค่าไฟฟ้าที่แสนแพงแสนแพง
รวมไปถึงอาสาเข้ามาแก้ปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมซ้ำซากในอีสาน
มีวิธีที่จะทำให้อีสานเขียวขจีครับ
ชาวอีสานจะลาขาดจากความแห้งแรง
โดยจะนำน้ำจากแม่น้ำโขงและจากสปปลาว

ผ่านอุโมงส่งน้ำให้พี่น้องเกษตรกรทุกจังหวัด
มีน้ำใช้เพาะปลูกทั้งปีมีรายได้ดีทั่วหน้าครับ
จะต้องมาชวนพี่น้องค่ะ มาช่วยกันสร้างพรรคไทยสร้าง

ฝั่งอีสานมีอีเวนต์ใหญ่ไปแล้วนะคะสองพักใช่ไหม
ไม่เป็นไรให้อีสานเขาเล่นใหญ่ไปเพราะว่าที่เหนือเน้นเสียงดังค่ะ
ต้องบอกว่ากระหึ่มศูนย์แสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่จริงนะคะ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคเหนือ สิบหก จังหวัดของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ใช้คำว่ากระหึ่มไม่ได้เกินจริงเลยเพราะเขามีตีกลองสะบัดชัยค่ะ
เอาเลิกเอาชัยสร้างกำลังใจกันแบบนั้นเลยนะคะ
นี่เลยค่ะนายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
พร้อมกับคณะยกพลขึ้นเหนือเปิดตัว หกสิบเอ็ด ว่าที่ผู้สมัครสส.
ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดภาคเหนือนะคะ
มีชาวบ้านมีกลุ่มชาติภัณฑ์ร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย
ในงานมีการตั้งบอร์ดให้แสดงความคิดเห็นด้วย
ว่าอยากให้ประชาธิปัตย์ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบ้างค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยากให้ช่วยทำให้ราคาปุ๋ยมันลดลงหน่อย
อยากให้ช่วยเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรนะคะ
ซึ่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็ขึ้นปราศัยเลยบอกว่า
ไม่ใช่คนเหนือจะทิ้งประชาธิปัตย์ทั้งหมด
คราวที่แล้วอาจจะเลือกน้อยไปหน่อยแค่หนึ่งที่นั่ง
แต่การเลือกตั้งคราวหน้าหรือก็คือคราวนี้นี่แหละ
มั่นใจเลยว่าจะได้รับการต้อนรับจากคนเหนืออย่างอบอุ่นแน่นอน
เพราะอุดมการนโยบายและผลงานที่ทำให้กับคนเหนือตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย

และถ้าประชาธิปัตย์ได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลด้วยแรงสนับสนุนของคนเหนือ
แล้วก็นโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติเกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอน
เพราะเกือบทุกพักพูดถึงเรื่องการสร้างคนน้อยมาก
รวมถึงมีเงื่อนไขต้องแก้รัฐธรรมนูลให้มีความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
สร้างเงินกับสร้างคนจึงต้องไปด้วยกันที่ประชาธิปัตย์คิดครบแล้ว
ก่อนนำเสนอกับคนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งพี่น้องชาวเหนือ
ประชาธิปัตย์จะสร้างคนด้วยการจัดให้มีสวัสดิการตลอดชีพตั้งแต่ท้องจนตายครับพี่น้อง

เอ้าก้าวไกลก็ไม่น้อยหน้านะคะ
นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลค่ะ
นำทีมว่าที่ผู้สมัครสอสอพักเก้าไกล
เขตฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานคร

เดินสายขึ้นรถแห่แล้วก็เดินแนะนำตัวนะคะ
ซึ่งนายพิธาเองก็มั่นใจว่าชาวฝั่งทนเนี่ยต้องการความเปลี่ยนแปลงสูง

พรรคก้าวไกลได้สสในเขตฝั่งทนมาได้มากถึงหกคนจากเก้าเขตค่ะ
ขณะที่การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
สกของพักเนี่ยก็มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งไม่ก็อันดับสองอยู่หลายเขตเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าใหม่ แต่พรรคก้าวไกลก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าจะสามารถแข่งกับสสเก่าได้
เพราะในสมัยที่เป็นพักอนาคตใหม่ก็ได้สอสอในพื้นที่กรุงเทพมหานครมาหลายคน
ส่วนที่พักเพื่อไทยเตรียมประกาศตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นายพิธาก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งพรรคก้าวไกลเองก็พร้อมที่จะแข่งขัน
รวมถึงร่วมทำงานกันในอนาคต เพราะเห็นว่าสูตรที่ดีที่สุดควรจะเป็นการร่วมกัน
ระหว่างพักร่วมฝ่ายค้านในปัจจุบันทั้งหมด
เราก็ยังคิดว่าความท้าทายของประเทศไทยเนี่ย
ชุดคำตอบที่ดีที่สุดอยู่ในพรรคร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน
อันนี้ก็เป็นธงอีกอันนึงที่ตั้งไว้ตรงกลางที่เหลือก็ต้องให้ประชาชนเป็นคนให้คำตอบมาว่าอยากจะเห็นฉันทามติของประเทศไทยเป็นในลักษณะ
นั่นคือบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็คงจะเห็นแบบนี้เข้มข้นขึ้นนะครับ